นักแสดงสาวขาวออร่าอย่างเกรทการเกล้า
ที่ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นนางฟ้าเดินดินอีกหนึ่งคน
ของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ

กำลังนั่งขัดพื้นห้องน้ำนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่าจริงแล้ว

ถือเป็นเรื่องราวดีของนางเอกสาวผิวขาวออร่า

เมื่อมีภาพของเจ้าตัวกำลังนั่งขัดห้องน้ำ
ที่วัดแจ้งจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งแฟนก็ต่างชื่นชอบในความใจบุญ
พร้อมยกให้เป็นนางฟ้าเดินดินไปอีกหนึ่งคน

ถือเป็นโอกาสดีที่ได้ไปถ่ายละคร
เลยเอาเวลาว่างมาช่วยทำความสะอาดห้องน้ำ
ซึ่งส่วนตัวก็ชื่นชอบที่จะทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วด้วย
ส่วนที่เจ้าตัวโฮมออกกำลังกายอย่างหนัก
จนตอนนี้หุ่นเฟิร์มสุดนั้นนะคะ

แต่ไม่ใช่เพราะเตรียมฟิตหุ่นเพื่อถ่ายแบบเซ็กซี่ค่ะ

แล้วก็ซื้อของอุปกรณ์ขัดห้องน้ำอะไรอย่างนี้ไปทำบุญด้วย
แล้วก็พอเราซื้อทำบุญเสร็จปั๊บเราก็แบ่งมาส่วนหนึ่ง

คือชุดเนี่ยตอนที่ขัดเนี่ยต้องบอกว่าเราเข้าฉากเสร็จ

มีแบบมีใครคอยถ่ายวีดีโอให้อะไรอย่างนี้
ก็เลยได้เก็บมาเป็นอะไรที่แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำบุญบ่อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำทุกวันเสาร์
เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออไปเล่นได้บ่อยมันก็เลยเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อยากที่จะลองทำอะไรที่เปลี่ยนตัวเองดูบ้าง
อาจจะยังไม่มีนะคะไม่มียังไม่ใช่ยังไม่ใช่เร็วนี้แน่นอนค่ะ
เป็นการแบบว่าดูแลตัวเองในจุดหนึ่งมากกว่า